คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะมีพิธีชาปนกิจศพอาเปียกพิสารอัครเสรณีนะคะ
มีคนบันเทิงเดินทางไปร่วมไว้อาลัยเป็นจำนวนมากค่ะ
คุณพิสารไม่เป็นเพียงนักแสดง นักเขียนบท ผู้กำกับเท่านั้น
ยังเป็นครูผู้สร้างนักแสดงเข้าสู่วงการมากมาย
คุณพิสารเป็นบุคคลสู้ชีวิตที่ยอดเยี่ยมท่านหนึ่ง เป็นผู้มีความอดทน วิริยะ

จากไปของคุณวิสารในครั้งนี้ สร้างความโศกเศร้าเสียใจ อาลัยรักให้แก่ภรรยาและ
และหลานๆ และญาติมิตรอย่าง
คุณอ้อมพิยดานะคะ ลูกสาวของอาเปียกพิสารเป็นคนอ่าน สำหรับการไว้อาลัยในครั้งนี้ ครับ
ครอบครัวอัครเสรณีทำพิธีชาปนกิจศพอาเปียกพิสารอัครเสรณี
ณ เมนวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร ท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้าค่ะ
มีเพื่อนพ้องนักแสดงทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่บุคคลสำคัญในวงการบันเทิงมาร่วมงานมากมายนะคะ
หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล ท่านมุ้ยนะคะ อมนตรีเจนอักษร อรองเขามูลคดีอตูนพพล ครับ
คุณพิมพิมมาดาเพื่อนสนิทของคุณเจี๊ยบนะคะคุณแอนอลิชาคุณเจี๊ยบโสภิตนภา
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ที่ให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศไปก็คือก่อนที่จะเริ่มพิธีการคุณอ้อมพิยดาและคุณอ๋อศิรดาบุตรสาวทั้งสองคนได้เปิดใจถึงคุณพ่อค่ะ
ว่าวันนี้ลูกๆตั้งใจบวชหน้าไฟด้วยเพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับคุณพ่อขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้กับครอบครัวอัครเสรณี
สำหรับของที่นำมาใช้เป็นของชำรวยก็คือหนังสือชีวประวัติ
ที่คุณพ่อตั้งใจจัดทำก่อนจะจากไปไม่นาน
ฐิทางครอบครัวยังไม่ได้ตกลงกันว่าจะนำไปลอยอังคารที่ไหน
ตั้งใจว่าจะเลือกสถานที่ที่คุณพ่อชอบเป็นพิเศษค่ะ

น่าจะมีเก็บอัฐิเอาไว้ณวัดใดวัดหนึ่ง
แล้วก็มีบางส่วนไปลอยอังคาร
แต่ว่ายังไม่ทราบกำลังดูอยู่ว่าพ่อเวลาไปถ่าย

ใครเจอพ่อบอกทีให้มาหาลูกหน่อย
จะมีไปหาเพื่อนเขาที่ที่เพื่อนเขาฝันน่ะนะคะ
ว่าเหมือนอยากกินก๋วยเตี๋ยวคั่วไข่อะไรสักอย่าง

แต่ก็ลูกและภรรยาไม่มีเลย

พวกลูกทุกคนเข้มแข็ง
อย่างวันนี้ทุกคนพยายามเข้มแข็งแล้วก็อยู่ในสมาธิ
เพื่อที่จะให้วันนี้เนี่ย ผ่านไปได้ด้วยดีที่สุด

ก็เชื่อว่าทุกคนไม่ลืมผลงานของอภิพิสารอย่างแน่นอนนะฮะ
ใช่ค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอัครเสรณีนะคะ